มาดูความคืบหน้าคดีนี้ครับคุณผู้ชมครับ

ลาดใส่ตัวเมียแล้วจุดไฟเผาฮะ

แต่ว่าตำรวจตามไปจับผู้ชายได้นะ

อะไรเนี่ย เด็กแม่

มา
มี background ไอ้นี่ด้วยนะ

นี่ฮะผู้ก่อเหตุเอาถังน้ำมันเข้ามา

เล็กอะไรพี่เล็กอะไรนั่นคือกำลังราดน้ำมันฮะ

จะเห็นเหมือนเป็นแสงสีเหลืองวาบขึ้นมาเลย
โอ้โหนั่นแหละพร้อมกับเสียงร้องนะฮะ

ภาพจากกล้องวงจรปิดโอ้โหนี่ฮะ

ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับหน้าคอนโดมิเนียมนะครับ

แล้วก็ก่อนหน้านั้นภาพจากกล้องวงจรปิด

คุณอุ๋มนี่เป็นคนเจ็บกับน้องสาวนะ
ยืนอยู่ด้านหน้าของห้องพักนั่นแหละ
ตอนนั้นเธอคุยโทรศัพท์อยู่
หลังจากนั้นคนเจ็บก็เดินเข้าไปที่หน้าห้อง

ก็มีปากเสียงทะเลาะกับผู้ก่อเหตุอย่างหนักเลย
จากนั้นก็ถูกราดด้วยน้ำมัน

สะท้อนกับรถให้เราให้เราได้เห็นเลย
เป็นเสียงร้องของคนเจ็บและน้องสาวที่ร้องขอความช่วยเหลือครับ
จากนั้นคนก่อเหตุก็เดินผ่านหน้ากล้อง

โอ้โหเนี่ยครับโอ้โหมีเด็กมีเด็กเห็นเหตุการณ์ด้วยนะเนี่ย

ผู้บาดเจ็บคือนางสาวสุรัตนานะฮะ

มีแผลถูกไฟไหม้ที่ใบหน้าและตามลำตัว
ไฟไหม้เนี่ยเกินกว่าร้อยละหกสิบครับ
ตอนนี้นะฮะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะครับ
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ

เป็นคอนโดมิเนียมบ้านสวนบางเขนในซอยประหลโยธิน สี่สิบแปด

ผ้าถูกไฟเผาแล้วเปียกน้ำอยู่ด้านหน้า
รวมถึงตรงบันไดเนี่ยนะฮะยังเจอคราบเลือดอยู่เลย

ทราบว่าอาการปลอดภัยแล้วนะฮะโอ้โห
เบิร์นหกสิบเปอร์เซ็นต์นี่เยอะมากนะครับแผลไฟไหม้เนี่ย
หรือว่านางสาวพรทิพย์ครับนางสาวพรทิพย์สุขประเสริฐ

เป็นแม่ค้าขายส้มตำอยู่ตรงจุดเกิดเหตุด้วย
แล้วก็เป็นคนที่ไปช่วยคุณอุ๋มฮะ
เล่าบอกว่าเล่าบอกว่าประมาณสักสองทุ่มเสร็จได้นะ

ในเล็กมาแล้วขับรถเก๋งมาจอดหน้าร้าน
จากนั้นก็ลงไปเปิดกระโปรงท้ายหยิบแกลลอนน้ำมันออกมา
แล้วเอาไปเทลาดใส่มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซคันนี้จอดอยู่ข้างร้านส้มตำของเธอ

คนอยู่อาคารฝั่งตรงข้ามร้านส้มตำนี่แหละ

ก่อนที่ในเล็กจะเทน้ำมันราดใส่มอเตอร์ไซค์ของนายเน่งเนี่ยนะ

บอกลูกผู้ชายฆ่าได้หย่าไม่ได้เธอก็งง

พูดเสร็จเท่านั้นฮะนายเล็กนะครับวิ่งไปที่ห้องพัก
ซึ่งอยู่ห่างจากร้านส้มตำไปแค่สามสิบเมตร

เป็นเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดครับ
ก็เลยวิ่งไปดูก็ไปพบนางสาวอุ๋มนะฮะ
เมียของในเล็กโอ้โหไฟคลอกทั้งตัวแล้ว
น้องสาวก็พยายามช่วยจะดับไฟครับ
คุณทิพย์เล่าต่อนะฮะ
บอกว่าในเล็กเนี่ยกับเมียเนี่ยระหองระแหงกันมานานแล้ว
แล้วเมียเนี่ยก็อยากจะเลิกกับในเล็กนะครับ
เพราะในเล็กชอบดื่มเหล้าแล้วมีนิสัยชอบใช้ความรุนแรง
ก่อนหน้านี้เนี่ยนายเล็กเคยลงมือทำร้ายเมียนะฮะ

เขาอ้างกันนะบอกว่านายเล็กเนี่ยเป็นคนขี้หึง นะครับ
แล้วระแวงว่าเมียจะไปคบหาผู้ชายคนอื่น
ซึ่งเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
นายเล็กน่าจะเข้าใจผิดแหละ
เขามาจอดรถข้างหน้าร้านพี่ใช่ไหม
ค่ะ

แล้วถือแกลลอนพี่ก็ไม่รู้แกลลอนอะไร
แล้วเขาก็มาลาดมอไซค์มอไซค์ก่อน
มอไซค์ก่อนเลย ค่ะ

ลูกผู้ชายฆ่าได้หยามไม่ได้เพราะว่าอย่างนี้พี่ก็งงอะไร
เมื่อวานก็ทะเลาะเมื่อวานก่อนทะเลาะ
จะพังประตูเข้าไปเสียงดังด้วย

มันมีปัญหาอะไรกันนะครับ

อ้าวแล้วที่ไปลาดมอเตอร์ไซค์เขามอเตอร์ไซค์ใครอะ
วันนี้เจ้าของมอเตอร์ไซค์ครับมายืนยันว่าไม่รู้จักกับผู้ก่อเหตุ
และคนเจ็บเป็นการส่วนตัวไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนนะ
ส่วนที่ระบุว่าเผารถของเขา
จะเผารถของเขาเพราะความหึงหวงเนี่ย

คือเขาก็อัธยาศัยดีกับทุกคน
ไม่ได้สนิทสนมกับใครเป็นพิเศษเลย
ทีมข่าวโทรศัพท์นะครับไปสอบถามนางสาวอ๊อฟ

เล่าบอกว่าตอนนี้เนี่ยเธออยู่ในความเสี่ยงสูงด้วยนะ
ทำไมทำไมไปเกี่ยวกับเรื่องโควิด
พี่สาวเธอเนี่ยผลตรวจออกมาติดโควิด

ไฟคลอกด้วยไฟไหม้ด้วยโควิดด้วย

ว่าในเล็กซ้อมจนหน้าบวมปูดนะ

เพื่อจะเอาไปลงขายในโซเชียลมีเดียอยู่
ส่วนในเล็กนู่นนั่งอยู่ร้านยาดอง
จู่ก็เดินเอาแกลลอนน้ำมันมาราดใส่พี่สาว

ซึ่งตอนนั้นเธอพยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือแล้วนะ
ก็เข้าไปถามเลยนะว่าทำไมทำแบบนี้

มันเอาน้ำมันลาดกูแล้ว ออฟก็เลย เออ
เปิดผ้าใบขึ้น พอเปิดผ้าใบขึ้นก็คือ จังหวะนั้น

พี่สาวเลยแต่ไอตอนคือไฟอะคืออ๊อฟเห็น พึบเป็นแสงเพลิงขึ้นมาเลยใช่ไหมตอนนั้น?
ขึ้นเป็นเพลิงเลยค่ะแบบ เราได้ถาม
ตัวของเล็กไหมว่าทำพี่สาวเราทำไม ถามหนูก็ตะโกนถามทำไมมึงทำแบบนี้มึงทำกับพี่กูทำไมอย่างเงี้ยมันไม่พูดอะไรเลยค่ะมันมันมันมันไปเผารถมอเตอร์ไซค์เขาแล้วมันก็ขับออกเลย

ตอนนี้เหรอคะ ใช่

แต่พอ รู้สึกตัวพพยาบาลโทรมาบอกแล้วอ๋อ
หลังเกิดเหตุครับคุณผู้ชมครับตำรวจสืบสวนสนบางเขน
ไปตามจับตัวในเล็กได้นะที่ตลาดคลองถมเวียงเชียงรุ้ง
ตำบลหนองกระทุ่มอำเภอทัพทันอุทัยธานีนู่น
คือในเล็กเนี่ยขับรถหนีกลับบ้านเกิดฮะหลังก่อเหตุแล้ว
ตั้งแต่เมื่อคืนพอเช้ามาก็ทำตัวปกติ
พาแม่ไปซื้อของที่ตลาดตัวเขาก็ดื่มเบียร์รออยู่ที่รถ
กระทั่งช่วงเที่ยงครับตำรวจเข้าจับนะฮะแล้วคุมตัวในเล็ก

ทีมข่าวพยายามสอบถามถึงสาเหตุของการที่
ในเล็กเนี่ยทำไปทำไมเนี่ยทำแบบนี้ทำไม

เขาบอกว่าบันดาลโทษะ จับได้ว่าเมียมีชู้
ทีมข่าวก็แล้วไปเผารถจักรยานยนต์คันนั้นน่ะ
มันเกี่ยวข้องยังไงเขาตอบว่า
ก็เป็นมอเตอร์ไซค์ของคนที่มาเป็นชู้กับเมียเขาไง
ผมไม่ได้พูดนะเอาฟังในเล็กพูดหน่อย
ก็มาตอนหลังได้บ่อยครับ เพราะอะไรอะพี่ เพราะมือที่สามนะครับ ตอนหลังนี่บ่อย ทำไมเราไปเผารถมอไซค์คันนั้นเพราะว่าอะไร เป็นรถใคร รถชูครับ คุณผู้ชมครับข้อมูลจากการสืบสวนของตำรวจ
นะครับทราบว่าในเล็กเนี่ยนะทำไมเขาถึงมั่นใจ
เขาบอกว่าเขาซ่อนโทรศัพท์ไว้ในกองผ้าในห้องนอน
แล้วแอบบันทึกเสียงจนรู้ว่าเมียเนี่ย
พาชายชู้เข้ามานอนนี่ตามให้การของในเล็กนะ
มั่นใจว่าเมียของเขาเนี่ยมีชู้จริง
จึงพยายามสอบถามเมียแต่เมียปฏิเสธ
จนสุดท้ายในเล็กทนไม่ไหวก็เลยก่อเหตุเขาอ้างแบบนี้
เบื้องต้นนะครับให้การรับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
ส่วนที่ทำไปเพราะจับได้ว่าเมียเนี่ยคุยกับผู้ชายคนอื่นมาระยะหนึ่งแล้ว
แล้วช่วงหัวค่ำของเมื่อคืนนี้ก็ไปหาซื้อน้ำมันใส่แกลลอนเตรียมไว้
แล้วไปนั่งดื่มเหล้าย้อมใจก่อน
พอได้ที่ปั๊บก็มาลงมือก่อเหตุครับ
ขณะที่วันนี้ลูกชายของนายเล็กนะก็มารอเจอหน้าพ่อที่สอนอบังเขน
โดยทีมข่าวก็เข้าไปพูดคุยด้วยนะฮะคุณภูริพัฒน์เข้าไปคุยด้วย
น้องบอกว่าเสียใจที่พ่อก่อเหตุแบบนี้นะ
คือสักสองวันที่แล้วได้พ่อโทรศัพท์มาปรับทุกข์บอกว่า
น้าอุ๋มเปลี่ยนไปนะไปมีแฟนใหม่
ซึ่งเขาก็ปลอบใจพ่อบอกพ่อใจเย็นค่อยคุยกันนะ
แต่ไม่คิดว่าพ่อจะมาทำแบบนี้ฮะ
มีครับเมื่อสองวันที่แล้ว
ผม เพราะเขาบอกว่าน้าอุ๋มมีแฟนใหม่อะไรอย่างเงี้ยแบบ
มีชู้อะไรอย่างนี้ผมผมก็บอกว่าค่อยคุยกันอะไร

ถ้าเกิดไม่ไหวก็กลับไปอยู่บ้านสักพักนึงอะไรอย่างนี้
บ้านเราก็มีอะไรอย่างนี้

มาก่อเหตุ

บอกว่าเบื้องต้นนะอาการของคนเจ็บปลอดภัยแล้ว
ส่วนคนก่อเหตุก็รับสารภาพทุกข้อกล่าวหา

พยายามฆ่าคุมตัวไปสอบสวนอย่างละเอียด

ตำรวจบอกถ้าคุณคิดว่าคุณเสียหายมาแจ้งความได้ครับ